ช่วงนี้มาตรการเข้มข้นนะครับในการลดค่าฝุ่นละออง
ในพื้นที่กรุงเทพมนครและปริมณฑลนะครับ
ก็ทั้งเครื่องบินเล็กนะครับทั้งโดรนทั้งการฉีดน้ำ
ทำความสะอาดทั้งตึกต่างของภาคเอกชน

จนตอนนี้เราเริ่มหายใจเข้าปอดได้มากขึ้นไหม?
ก็ถือว่าสถานการณ์วันสองวันนี้ถือว่าดีขึ้นนะคุณ
แต่ยังพกหน้ากากอยู่เลยผมก็ยังมีหน้ากากอนามัยอยู่
นี่ผมเจอแบบที่มันอะไรนะมีเครื่องกรองมีฟิลเตอร์เปลี่ยน
มีพัดลมอะไรเนี่ยนะฮะโอ้แต่แบบนี้ก็หลายบาทเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่าฟังข่าวมาล่าสุดนะคุณผู้ชมเห็นบอกว่า
เราจะต้องรับมือกับเรื่องของฝุ่นละออง

ใช่ฮะดังนั้นเราจะต้องเตรียมการเตรียมตัวกันอย่างไรนะครับ
เพราะว่าปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นกับเราอีกนานแค่ไหน

ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
สวัสดีครับวันนี้หลบฝุ่นการเมือง
ถึงแม้ว่าตั้งแต่เมื่อวานวันนี้
ไม่เกินมาตรฐาน แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ
เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้แล้วนี่
เขาบอกว่า วาเลนไทน์ ฝุ่นจะกลับมาอีก
เพราะเหตุอากาศปิด
นี่ของไทยรัฐอีกฉบับหนึ่งบอกว่าฝุ่นพิษลด วันวิกฤตซ้ำ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้
มาตรการ ที่จะทำอยู่ต้องต่อเนื่องนะครับ
ไม่ใช่พอหนังสือพิมพ์เสนอข่าวลดลง
ความเข้มข้นในการแก้ไขปัญหาลดลงไปด้วยไม่ได้ครับ
ปัญหายังอยู่ ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้กลับมาอีก
เพราะวันนี้ มีตัวเลขมีคำยืนยันจากฝ่ายแพทย์
ชัดเจนเลยครับ ท่านดู หัวข่าววันนี้สิ

แพทย์แฉรัฐเลิกลวงข้อมูลฝุ่น
หมอคณะเนี่ยมีสองชุดนะครับ
ล่างนั่นเป็นหมอคณะที่ ปิดหน้ากากปิดจมูก
แถลงข่าวเมื่อวันก่อน แล้วนายกก็แขวเอาบอกว่า
แหมไม่ต้องสร้างภาพได้ไหมเวลาแถลงข่าวเนี่ย
เนี่ยหมายถึงหมอชุด ชุดข้างล่าง
แต่ว่าหมออีกชุดหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับชุดข้างล่าง
แต่หมอชุดนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจครับ
ลองฟังข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์รณชัย

คนนี้เป็นนายกแพทยสภาแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรม
ท่านให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับ

ถึงเรื่องสถิติการรักษา
ได้รับคำตอบว่าช่วงนี้คนป่วยเพิ่มขึ้นสามเท่า

ความเจ็บป่วยเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาของกองทุนสุขภาพ
ที่ค่ารักษาเพิ่มขึ้นเป็นแสนล้านต่อปี

กองทุนสุขภาพก็ต้องจ่ายเงินมาก
แล้วก็มีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ แล้วท่านก็บอกว่าถ้าฝุ่น
ละอองขนาดจิ๋วเพิ่มขึ้นมาอีก ตัวเลขค่ารักษานี้จะไม่
หยุดแน่ตัวเลขค่ารักษานี้จะไม่หยุดแน่มันจะลาม
ขึ้นมาอีกแล้วเอาไม่อยู่ เอาข้อมูลนี้มาบอกกันอีกทีหนึ่ง

ให้บรรดาคนที่บอกว่าแหมสื่อเสนอข่าวเกินเหตุไปให้ความ
สำคัญกับเรื่องนี้เกินเหตุทำให้ตื่นตระหนกเกินเหตุอันนี้

อีกคนหนึ่งก็คือฟังข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ชัย
ชาญโพธิรัตน์ นายแพทย์ชายชาญโพธิรัตน์เนี่ยเป็นใครครับ เป็น
อายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอด คณะแพทย์มช ท่า

ที่เพิ่มขึ้น อายุไขคนจะสั้นลงเกือบปี โรคที่คนไทยตาย
มากที่สุดหนึ่งในห้าของโรคนั้นเกิดจากฝุ่นพิษ นี่คุณหมอ
ว่า แล้วทำให้เป็นมะเร็งปอดในระยะยาวได้ คนที่ตายสดและ
ตายผ่อนส่งจากฝุ่นนี้ ฉะนั้นใครที่บอกว่าหมอก็ตื่นเต้นเกินเหตุ
นักวิชาการตื่นเต้นเกินเหตุ ฟังข้อมูลนี้ไว้ครับ ผมย้ำอีก
ทีนึง ฉะนั้นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องทำจากนี้ไปอย่าหยุดครับ
มาตรการที่ทำกันอยู่เนี่ยอย่าหยุดหนึ่งล้างถนน ต้องล้างจริงจัง
อย่างต่อเนื่องทุกเขต อย่าหยุดครับ มาตรการตรวจโรงงาน ที่
ปล่อยไอเสียไอพิษออกมาอย่าหยุดครับ มาตรการ อะไรล่ะตรวจ
ลดควันดำ ก็อย่าหยุดครับ ถ้าหยุดมันจะกลับมาอีก ส่วนการ
สั่งหยุดงานก่อสร้างเนี่ย ก็ควรจะหยุดไปสักพักหนึ่งก่อนให้
มันนิ่งกว่านี้ก่อน มันจะช้าไปนิดช้าไปหน่อยไม่เป็นไรเอา
สุขภาพคนไว้ก่อน แม้กระทั่งมาตรการเสริมที่บอกว่าใครทำอะไร
ได้ก็ทำ เออเมื่อวานนี้ผมไปที่ตึกใบหยก คุณพันเลิศใบหยก
เจ้าของตึกใบหยกชวนไปดูหน่อย เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็
มี หลายฝ่ายไปที่นั่นคุณพันเลิศได้เชิญ ผู้อำนวยการเขต
จากมหาวิทยาลัยเกษตรไปสองท่าน แล้วก็ เชิญผมไป ไปดูหน่อย ก็นั่ง
นั่งคุยกันอยู่มีนักข่าวไปเยอะเลยครับเมื่อวานเนี่ย ที่ไป
เมื่อวานเนี่ยไปชมสาธิตการพ่นฉีดน้ำด้วยเครื่องฉีดความ

ฉีดได้ไกลเลยครับ น้ำเนี่ยฟุ้งกระจายมาก แล้วเป็นละอองเล็ก
ฉีดไปไกลฝุ่นละอองเล็กเป็นฝุ่นเป็นเป็นละอองเล็ก หมอเขาบอกว่า ไม่ใช่

นักวิชาการก็บอกว่า แรงดันแบบนี้ แล้วทำละอองน้ำให้เล็กแบบ
นี้แล้วกระจายไกลแบบนี้ได้ผล มันช่วยได้เยอะในการจะ ลดฝุ่น
เมื่อวานนี้ก็ทดสอบปฏิบัติการกัน คุณพันเลิศบอกว่า ปัญหาแบบ
เนี่ยสถานการณ์อย่างนี้ ทุกคนต้องช่วยกัน ใครช่วยอะไรได้ต้อง
ช่วยกัน อย่าปล่อยให้เป็นฝ่ายรัฐอย่างเดียว เอาไม่อยู่หรอก
ภาคเอกชนใครทำอะไรได้ทำกันแล้วพระเอิญคุณพันเลิศเนี่ย
เขามีตึกสูงมีโรงแรมหลายแห่งแต่ว่าตึกที่สูงที่สุดก็

คุณบรรเลิศบอกว่าพร้อมครับ ทางฝ่ายราชการกระทรวงกลาโหม
เขาก็จัดเจ้าหน้าที่มาทางกอทมก็ส่งเจ้าหน้าที่เขตมา
ทางฝ่ายดับเพลิงทางฝ่ายอะไรมากันเยอะเมื่อวานนี้ มาทดสอบ
ดู แล้วก็ มั่นใจว่าได้ผล คุณพันเลิศบอกว่าช่วงที่จะ
ปฏิบัติการเนี่ยมีสองช่วง คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น เพราะช่วง
เช้ารถเยอะช่วงเย็นรถเยอะ พอรถเยอะเนี่ยรถเยอะเนี่ยควันที่
ออกมาจากท่อไอเสียก็เยอะ เอาน้ำนี่แหละฉีดสู้กับมัน
คุณประเลิศบอกว่าบนยอดตึกใบหยกเนี่ยมีน้ำที่ไปเก็บได้
เนี่ยในแท้งเนี่ย หกร้อยคิว หกร้อยคิวฉีดไม่มีหมด ฉีดไปเถอะข้าง
ล่างสูบขึ้นมาอีกฉีดไปสูบไปแต่ว่าเปลืองค่าน้ำค่าไฟ
หน่อย คุณพระเลิศบอกไม่เป็นไรยินดีเสียสละ หมดเท่าไหร่หมด
กันแต่ขอให้ได้มีโอกาสได้ช่วยแล้วก็ทำให้ฝุ่นละอองแถว
นั้นเนี่ย ลดลง เออหลังจาก หลังจากฉีดกันเสร็จเขาไปทด
สอบดู ได้ผลนะฮะ ลดลงไปได้มากทีเดียว ฉะนั้น มาตรการเสริม
ที่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนแบบนี้ยังต้องมีต่อเนื่อง
ผู้อำนวยการเขตราชเทวีคุณชัยยุทธภูมิทัศน์บอกผมว่า นอก
จากตึกใบหยกแล้วเนี่ย ยังมีอาคารสูงอีกหลายอาคารครับ ที่
แจ้งความจำนงว่าเขาพร้อม ที่จะให้ฝ่ายทางราชการเอาไอ้
เครื่องฉีดพ่นนี้ ไปเลยครับขึ้นไปบนดาดฟ้าเลย ช่วยกัน
ลองนึกดูสิครับถ้าตึกสูงสูงทั้งกรุงเทพเนี่ย ต่างตึกต่าง
ช่วยกันฉีดน้ำละอองแบบนี้ออกมา ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ
อันนี้ก็ ต้องต้องขอบคุณคุณพันเลิศใบหยกเขาที่เขาเสีย
สระยินดีให้ความร่วมมือเพราะคุณพันเลิศบอกว่าถ้า ถ้าแก
ปัญหาฝุ่นไม่ได้แล้วมันยังคลุมเมืองอยู่อย่างเงี้ย ภาพลักษณ์
มันจะกระทบไปถึงการท่องเที่ยว แล้วเรื่องการท่องเที่ยวก็
จะมีปัญหาตามมาถ้าเขาบอกว่าเขายังไม่มาเมืองไทยช่วง
นี้ เพราะว่าเจอฝุ่นเยอะฉะนั้นต้องเร่งแก้ปัญหาให้ได้ ต้อง
แก้ปัญหาให้ได้วันนี้ก็เอาข่าวดีมาฝากว่า ภาคเอกชน
เขาพร้อมจะให้ความร่วมมือแต่ภาครัฐ มาตรการทั้งหลาย
อย่าย่อนนะ ไม่ใช่ข่าวหนังสือพิมพ์ ลดลงข่าวทีวีก็นำ
เสนอลดลงแล้วแล้วกลายเป็นไฟไหม้ฟางต้องทำงานอย่างต่อ
เนื่อง ทั้ง สามสี่ มาตรการอย่างที่ว่าตรวจลดความดัน ฉีดพ่น ผิว
จราจรเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นมันลอยขึ้นไปอีกแล้วก็มาตรการ
เรื่องโรงงาน มาตรการเรื่องอื่นรวมทั้ง มาตรการเสริมที่ได้
รับความร่วมมือจากภาคเอกชนอย่างคุณพันเลิกใบหยกก็ถือว่า
อันนี้ดีมากครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ที่อาจารย์บอกขอบคุณภาค
กชนเขาด้วยนะฮะแต่ว่าอาจารย์ย้ำเนอะ

อย่าหยุดครับ อย่าหยุดครับ
หยุดไม่ได้ครับหยุดมันมาอีกครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพขี้กระจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ก็รายงานคุณภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้
คุณภาพอากาศระดับดีมากถึงปานกลางในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลบางนาพญาไทยพระประแดง
บางสาวทงสมุทรประการรวมถึงคู่ขนานพระรามสอง
มุทรสาครดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าอยู่ระหว่าง

ใช่ ต้องทำต่อไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะต้องเฝ้าระวังกัน
วันที่เจ็ดกุมภารวมถึงสิบสามถึงสิบห้ากุมภาด้วย
เพราะว่าห่วงเวลานี้สภาพอากาศมันปิดลมสงบ
ก็ถามอธิบดีเหมือนกันว่าอธิบดีกรมอุตุ
สภาพอากาศหลังจากนี้เรื่องของค่าฝุ่นจะเป็นยังไง
คือท่านก็บอกนะว่าจะต้องรอให้หน้าร้อนเข้ามา

ก็คือเมื่อหน้าฝนคือประมาณสักพฤษภาเลย

ใช่นี่ไทยรัฐออนไลน์นะมีไปสำรวจ

หมดเป็นหมื่นกว่าเหมือนกันนะ

พอหน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่งมันก็อยู่ที่ สามสิบห้า บาทจนถึง เก้าสิบเก้า

คุณผู้ชมฮะเราก็ช่วยกันในฐานะประชาชน
ผู้ใช้รถใช้ถนนตรวจสอบสภาพรถของท่านด้วยนะครับ